คุณผู้ชมค่ะไปดูข่าวของลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่
หลายคนบอกว่าช่วงนี้น้องมีผลงานอะไรให้ติดตามหรือเปล่านะคะ
เรื่องฮอตเรื่องคิวงานเนี่ยเยอะจริงคุณผู้ชมค่ะ
เสิร์ตนี้นะออนทัวร์ยืนหนึ่งอยู่เหมือนกัน
สวยมากคือคิวงานเนี่ยใครที่จองไว้เนี่ยนะฮ
โชคดีมากเลยเพราะว่าตอนนี้น้องเนี่ยคิวงานยาวไปถึงปีหน้าแล้ว
น้องโบบอกว่าเจ้าภาพใหม่เนี่ยยังมีเข้ามาเรื่อยจ้างงานทั้งที่
ยังไม่เคยดูโชว์น้องโบนะแต่ก็จ้างแล้วก็มี
นอกจากเรื่องร้องเพลงแล้วนะยังมีข่าวดีเรื่องงานละครด้วยค่ะล่าสุดน้องไปแคสละครเกี่ยวกับลูกทุ่งแล้วก็
ตอนนี้รอฟังข่าวเลยแต่น่าจะเป็นข่าวดีน่าจะผ่านอยู่แล้วล่ะนะฮะ
เร็วนี้น้องกำลังจะมีเพลงใหม่คู่กับใครรู้ไหม

จะเป็นแนวไหนจะเป็นเซ็กซี่หรือเป็นโจ๊ะไปฟังคำตอบกันเลยจ้า
โจ๊ะสนุกอย่างเดียวเพราะพี่บ๊อบบี้สามบาทห้าสิบทำทำงานเพลงทำดนตรีเป็น produce ให้

น่าจะปล่อยมาช่วงไหนคะน้อง อ่าน่าจะช่วงประมาณไม่เกินกลางไม่เกินกลางปีหน้าค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการเตรียมเพลงหรือถ้าอย่างไวเลยก็อาจจะเป็นช่วงต้นปี